เหตุการณ์นี้ครับผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัย
นี่แถวรัชดานี่เองหลังเดอะสตรีท
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทำทีบอก
พี่สงสารหนูหน่อยขอตังค์หนูกลับชนบุรีหน่อยดิ
พอผู้ชายคนนี้ไม่ให้นะโอ้โหจะขอดีด่าซะยับเลย

คือตอนนี้ผม ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเท่าไหร่แต่ว่า

ถือว่าพี่ยืมเธออะ ตายทำ
คนเยอะแยะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องอายค่ะ

แล้วผมถามว่าคือแล้วพี่ไม่ได้โทรหาเพื่อนเหรอครับ?
โทรไปเขาก็มาไม่ได้แล้วค่ะเพราะรถตู้ตรงนี้มันมาไปหมดแล้ว

ตู้จากที่ชลบุรีมาที่เนี่ยมันหมดแล้วมันมีแต่ขาหมอชิดออกไป
น้องคะน้องไม่ต้องระแวดระวังอะไรขนาดนั้นพี่ใช้คืนคุณอย่างแน่นอนแล้วคุณเอาเบอร์พี่ไว้
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมอยากช่วยครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
คือถือว่าพี่ยืมน้องได้ไหมสักสี่สิบบาท ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ อุ้ย ตกลงยืมดีๆ พูดดีๆ หรือเปล่าก๊อฟ
ประโยคสุดท้ายมีไอ้อย่างนี้ออกมา ไอ้ไอ้สาวเสือนี่แหละฮะ เออ ไอ้เตี้ย ค่ะ เออนะฮะ ขอยืมเงินนะฮะเป็นบอกจะเป็นค่ารถกลับชลบุรีแต่พอไม่ได้ด่าเขาซะเหตุ
การนี้เกิดขึ้นหลังเดอะสตรีทรัชดากรุงเทพมหานครนี่เองแถวนี้เอง คุณบัวเจ้าของคลิปนะฮะพูดเพราะเชียวพูดกับเขาเพราะเชียว ค่ะ
เอามาแชร์เพื่อเตือนภัย โดนมาเอ่ยขอยืมเงินยืมหรือกึ่งกึ่งกันโชคเหมือนกันนะ
บอกจะขอเป็นค่ารถกลับบ้านที่ชลบุรีตอนแรกยืมหลักร้อย หลักร้อยไม่ได้หกสิบได้ไหมหกสิบไม่ได้สี่สิบได้ไหม แต่คุณบัวก็ เออ
ใจแข็งคุณบัวไม่ให้และปฏิเสธโคตรสุภาพ
สุภาพมากนะ ปฏิเสธแบบสุภาพสุดๆเลย สุภาพชนมาก
แต่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นสาวประเภทสองด่าซะ
แล้วทำร้ายร่างกายด้วยนะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
อ้าวอ้าวชาวเน็ตหลายคนเข้ามาบอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
แล้วมุกเดิมเลยนะเจอแถวรัชดารถไฟใต้ดินป้ายรถเมย์เนี่ย
ขอยืมเงินกลับพัทยาหน่อยขอยืมเงินกลับชนบุรีหน่อยเหมือนกันเลย
บางคนบอกนู่นจตุจักรก็เคยเจอนะฮะ
ก็เลยเอามาเตือนกันนะครับถ้าเจอแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้
พฤติการแบบนี้หนีให้ไกลฮะ
นะเหลือเกินจริงนะคะแหมอยากจะเอาของเขาแล้วก็พูดจากเขาแบบนี้นะคะ
ไถแหละดูออก นะ